ถือว่าสยดสยองเลยล่ะ
แล้วก็ไปชนขอบสะพานข้ามแยกคลองตัน
หัวเนี่ยขาดกระเด็นคาหมวกกันน็อกเลยอะค่ะคุณ
นี่คือสภาพรถนะคะที่ได้รับความเสียหาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนสะพานข้ามแยกคลองตัน
มุ่งหน้าถนนพัฒนาการเขตสวนหลวง
ช่วงเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ทะเบียนนะคะ รอจุฬาบใบไม้ททหารเก้า กรุงเทพมหานคร
ล้มกลางสะพาน ห่างออกไปประมาณ สามสิบ เมตร ค่ะ
ไปพบร่างนายพัฒนรินพงธนานิกร อายุ สามสิบเจ็ด ปี
สภาพศพก็คือนอนคว่ำไม่มีศีรษะด้วย

อีกฝั่งหนึ่งของสะพานข้ามแยกพบศีรษะเนี่ยแหละค่ะ โอ้โห
อยู่ในหมวกกันน็อกกระเด็นไปไกลประมาณ ยี่สิบ เมตร
และในที่เกิดเหตุพบร่องรอยการชน
แล้วก็มีคราบเลือดติดอยู่ที่เสาขอบราวเหล็กกั้นสะพานด้วย
ผู้ตายน่าจะขี่รถมาด้วยความเร็วสูงค่ะ
จากนั้นเสียการควบคุมจนทำให้พลาด
และไปชนกับขอบราวเหล็กข้างทางและเสียชีวิตดังกล่าว
ซึ่งตำรวจเดี๋ยวจะต้องหาภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุเนี่ย
มาตรวจสอบสาเหตุของอุบัติเหตุแน่ชัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตอนนี้จากรายงานข่าวเนี่ยนะคะก็บอกว่าผู้ตายอาจจะขับรถมาเร็ว
แล้วก็ควบคุมรถไม่อยู่ก็เลยพลาดชนทำให้เสียชีวิต
เดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชม
แล้วก็มีรายงานข่าวแจ้งมาล่าสุดด้วยนะคะ
บอกว่าผู้ตายเป็นลูกชายของแดงระยะแห่งค่ายรถไฟดนตรี
หรือว่านายประเสริฐพงธนานิกรหรือว่าระยะ

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ